มาดูที่เรื่องของทหารนะคะ หลอกลวงเยาวชนอายุตั้งแต่ สิบสามถึงสิบแปด ปีเนี่ยไปล่วงละเมิดทางเพศ

พูดง่ายคำนี้เลยไปตุ๋ยเด็กนี่นะคะ
หลังจากสืบสวนสอบสวนไปนะคะตำรวจก็ได้มีการเรียกพยานคนสำคัญ
พยานคนนี้บอกว่าเป็นคนสำคัญมากเลยเพราะเป็นคนสืบสาวราวเรื่อง

นักสืบไซเบอร์ไงคุณนักสืบไซเบอร์
พยานคนนี้บอกว่าผมว่าไม่น่าจะใช่เจ็ดสิบคุณตำรวจ
ผมว่าน่าจะมากกว่านี้แต่เขายังไม่เปิดเผยตัว
บางคนยังอับอายอยู่ไม่กล้ามาบอก
เขาก็เลยบอกว่าฝากบอกผ่านไปว่าไม่ต้องอายไม่ต้องกลัว
เปิดเผยตัวดีกว่ามาช่วยกันจับโจรดีกว่านะคะ
ชายหนุ่มอายุสามสิบปี ซึ่งเป็นพยานคนสำคัญในคดีนี้
เป็นคนที่รู้พฤติกรรมของจ่าสิบเอกจักริดค่อมสิงอายุ สี่สิบสาม ปี
แล้วก็ตัดสินใจส่งเรื่องร้องเรียนเพจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและสารสนเทศ
นำไปสู่การจับกลุ่มตัวได้
เขาเล่าแบบนี้บอกว่ามีผู้เสียหายตอนแรกเลยนะ
เป็นรุ่นน้องในหมู่บ้านมาเล่าให้ฟังว่าถูกล่อลวง
และถูกบังคับให้มีเพศสัมพันธ์กับจ่าคนนี้สี่ครั้ง
ทั้งยังถูกบันทึกภาพแอบถ่ายคลิปเอาไว้เอาไว้แบล็คเมย์
เขาก็เลยปลอมตัวเอาตัวเองเลยนะเอาตัวเองไปเสี่ยงเลยนะปลอมตัว
คือนักข่าวของเราเนี่ยถามว่าเอ๊ะไม่กลัวเหรอ
ทหารคนที่ก่อเหตุเนี่ยเฮ้ยเขาเป็นข้าราชการทหารนะ
แล้วก็เป็นทหารในพื้นที่สังกัดกองพลทหารม้าที่สาม
ค่ายเปรมตินสุรานนท์เนี่ยนะคะค่ายตินสุรานนท์ขออภัยค่ะ
ไม่กลัวเหรอเขาบอกว่ากลัวมันก็กลัวแหละ
แต่ว่าความกล้ามันก็ต้องเยอะกว่าเพราะว่าอยากทำเพื่อสังคม
ถ้าเกิดว่าไม่จับให้ได้แน่นอนว่าจะมีเหยื่ออีกเยอะเลย
เขาก็เลยตัดสินใจนี่แหละค่ะปลอมตัวก็คือปลอมตัวให้เขาหลอกนี่แหละ
ไปพูดคุยกับจ่าสิบเอก จักริดคนนี้นะคะสืบหาข้อมูลต่าง
จนรู้ว่าเหยื่อทุกคนต่างก็ถูกหลอกลวงและถูกบังคับข่มขืน
ส่วนตัวแล้วเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีผู้เสียหายเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า ราย
เพราะจากการหาข้อมูลในโลกโซเชียลมีเดียน่าจะมากกว่าหนึ่งร้อยราย
เขาบอกแบบนี้แต่บางคนไม่กล้าเปิดเผยตัวเองออกมา
เขาก็เลยฝากบอกไปอยากให้ผู้ถูกกระทำออกมาต่อสู้
เราจะต้องออกมาต่อสู้และร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
เพื่อเอาผิดกับผู้ต้องหารายนี้ให้ได้จนถึงที่สุดนะคะ
ฟังเสียงพยานคนสำคัญคดีนี้ค่ะ
เด็กคนนึงมันก็เอาเรื่องนี้มาฟ้องให้ผมฟังว่าเนี่ย
มัน โดนคนคนนี้แอบอ้างตัวตอนแรกใช้รูปคนอื่น
เข้ามาทักทายคุยกันครับแล้วก็ ไปมีเพศสัมพันธ์กัน
ร็จแล้วก็ถูกแอบถ่ายคลิปไว้ แล้วไอ้ทหารคนเนี้ยมันก็เอาคลิปเนี้ยมา
ข่มขู่น้องผมเนี่ยอยู่ตลอดจน ต้อง ยอมให้มันมีอะไรด้วยเนี่ย

เอารูปคนที่มันส่งมาเนี่ยว่าเป็นเหยื่อเนี่ย
เอามาดูซิว่ารู้จักใครมั่ง มีเฟสคนไหนมั่ง
ลองเอาเฟซมาให้พี่เดี๋ยวพี่เข้าไปคุยกับเขา ก็
เขาก็ส่งมาผมก็เข้าไปคุยเข้าไปคุยเข้าไปคุย
จนทุกคนที่มันเอารูปมาลงคือคนที่เคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์กับมันมาแล้ว
ในในส่วนนั้นพอมั่นใจอย่างนั้นผมก็เลยเอาลุยแล้วทีนี้ต้องต้องเอาให้อยู่หมัดครับ
จุดเริ่มต้นจากน้องที่รู้จักในหมู่บ้านแล้วก็อยาก ช่วยเขาแล้วก็เห็นว่าน่าจะมีมากกว่านี้เออ
คือเอาเฟสของตัวเองเนี่ยไปแอดเฟสของคนที่คาดว่าน่าจะเป็นเหยื่อและพูดคุยกับเขา

ส่วนเรื่องของคดีเมื่อวานนี้พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรักษาราชการแทนผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
แถลงผลการจับกลุ่มจ่าสิบเอกจักริด พร้อมประชาสัมพันธ์ให้ผู้เสียหายนะคะ
เข้ามาให้ปากคำและอันนี้อีกหนึ่งเรื่องสำคัญเลย

สำคัญเลยนะคะเพราะว่า ผู้ต้องหารายนี้เนี่ย

บางคนก็ไม่ได้มีการสวมใส่ถุงยางด้วยนะ

เรื่องนี้สำคัญนะคะอยากให้เข้ามาตรวจสุขภาพ
เพื่อที่จะทำการรักษาต่อไปนะคะ
และตอนนี้เองเริ่มมีผู้เสียหายเดินทางเข้าแจ้งความ
และให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ที่สถานีตำรวจ
ภูทรน้ำพองขอนแก่นอย่างต่อเนื่องแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะคะ

มีผู้ปกครองมีทีมสหวิชาชีพเข้าร่วมตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพราะว่ามีหลายคนยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะ
ผู้เสียหายส่วนใหญ่ยืนยันพฤติกรรมของผู้ต้องหานะคะ
เหมือนกันเลยก็คือตอนที่เข้ามาคุย

แสดงว่าตัวเองเป็นคนหน้าตาดีฐานะดี
เลือกพูดคุยเฉพาะเด็กเด็กผู้ชาย สิบสามถึงสิบแปด ปี
หลอกว่าจะให้เงินเดือนจะให้โทรศัพท์มือถือ
ถ้ามายอมคบกันมามีเพศสัมพันธ์กัน
จากนั้นก็นัดแนะเหยื่อให้มาพบตามสถานที่ต่างเวลามารับ
เขาดูดีนะขับรถเก๋งไปรับทุกครั้งเลย
พอเจอกันแต่ทีนี้พอมันเจอกันแล้วแล้วอยู่ในรถไงคะ
ถ้าเหยื่อไม่ยอมมีเพศสัมพันธ์จะบังคับ
และหลังจากนั้นช่วงเวลานั้นชุนละมุนถ่ายคลิปไว้ด้วย
และบอกว่าถ้าไม่ยอมมามีเพศสัมพันธ์ในครั้งต่อไป
หรือเอานี้เอาเรื่องนี้ไปแพร่งพลายให้ใครรู้
จะแชร์คลิปเขาบอกไว้แบบนี้นะคะ
สุดท้ายคนแบบนี้ก็แพ้ภัยตัวเองนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่เราเป็นห่วงมากที่สุดคือ
ผู้ต้องหารายนี้ต้องใช้คำว่าตระเวนตุ๋ยเด็กเลยนะคะ
เพราะว่าหลายพื้นที่ในจังหวัดภาคอีสานเนี่ย
ขอนแก่นสกลนครมุกดาหาร
แต่ว่าหลักผู้เสียหายก็จะเป็นสามจังหวัดนี้
ใครที่เคยเจอพฤติกรรมลักษณะแบบนี้เนี่ย
ไปตรวจร่างกายมาแจ้งความกับตำรวจเถอะนะคะ